ท่านผู้ชมครับ ความคืบหน้าในการค้นหาพรานเก่งนะฮะ
พรานเก่งหรือว่านายเสน่ห์เฟื่องฟูนะครับผู้ที่ชำนาญพื้นที่ป่า
ในบริเวณเขาหนองน้ำเขียวเขาชมพู่จังหวัดชนบุรีเนี่ย
เดินป่าแถวนี้มาสามสิบกว่าปี ไม่เคยหลงนะ ค่ะ
เข้าไปล่าสุดเมื่อสิบห้าวันก่อนเอาหลงหาไม่เจอนะครับ
หากันทุกวันไม่เจอร่องรอยอะไรเลย บางคนบอกว่า ใช่ค่ะ
ไม่ได้เข้าป่าหรือเปล่าไปหลบอยู่ที่ไหนหรือเปล่า
มีปัญหาอะไรทางครอบครัวแล้วไม่อยากกลับบ้านหรือเปล่า
หมอปลามาดูให้ก็บอกประมาณอย่างนี้วันนี้หาอีกก็ยังไม่เจอนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ก็ลงพื้นที่ตามเจ้าหน้าที่ไปด้วยวันนี้สรุปว่ายังหาไม่เจอนะฮะ
แต่ว่าคุณกิติศักดิ์เนี่ยได้คุยกับนักปฏิบัติธรรมชาวสกลนครคนหนึ่งนะครับ
เขาชื่อว่าโรสติดต่อหาติมาเลย ค่ะ
แล้วบอกกับติเลยนะครับเพราะเห็นว่าติเนี่ยไปตามเรื่องของพรานเก่งอยู่หลายวันแล้ว
บอกว่าเธอเนี่ยนั่งสมาธิแล้วก็เห็นนิมิตรพรานเก่งเนี่ยวิ่งตามกวางไปตัวหนึ่งเพื่อจะยิงมัน
แต่ว่าบังเอิญกวางตัวนี้ไม่ใช่สัตว์ป่าเป็นเจ้าป่าเขาแปลงกลายมานะครับ
วิ่งไปทีนี้ก็เลยหลงไปเลยนะเนี่ยฮะก็บอกวิธีแก้ไขเอาไว้นะครับ
บอกว่าต้องให้แม่หรือภรรยาพรานเก่งมาจุดทูบสามสิบหกดอกตั้งจิตอธิษฐาน
ขออโหสิกรรมเจ้าป่าเจ้าเขาแล้วเดี๋ยวจะเจอแต่วันนี้หาก็ยังไม่เจอนะครับ
ทีมค้นหาวันนี้มีน้องชายพรานเก่งไปด้วยนะครับไปกับตำรวจแล้วก็กู้ภัยนะครับ
จัดกำลังสามทีมปูพรมค้นหาทางบกด้วยทางจุดที่เป็นแหล่งน้ำด้วย
ทั้งหมดในสี่สิบเจ็ดคนแบ่งทีมกันไปนะสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ
ที่ไปหาหากันวันนี้เนี่ยนะฮะหลายจุดเนี่ย ก็พยายามหาแล้วนะฮะ
ซ้ำรอยเดิมก็มีนะ แต่ก็ยังไม่เจอ
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขทีมข่าวของเราก็เกาะติดเรื่องนี้มาตลอดนะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับทีมค้นหาค่ะก็เดินเท้าไป
คุณกิติศักดิ์บอกว่ามีข้อมูลจากนักปฏิบัติธรรมในเบื้องต้นที่บอกว่านิมิตเห็นใช่ไหมคะ
คุณกิติศักดิ์ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอถามเพิ่มหน่อยว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มจากนักปฏิบัติธรรมคนนี้บ้างเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ
หายแล้วก็จะเปิดให้เขาเปิดให้

มันจะมองพออยู่ตรงผาที่สอง

ลักษณะผาแต่มันก็คือมันก็จะมีดินด้วย มันจะอยู่ในโซนดินที่มองขึ้นไปจะเห็นผา เออเดี๋ยวจะให้เขาส่งกลิ่นกลิ่นธูปกับกลิ่นเหม็นนะ กลิ่นธูปกับกลิ่นเหม็น
นี่ค่ะคือนักปฏิบัติธรรมคนนี้ก็พยายามจะบอกพิกัดกับติทีมข่าวของเรานะคะ
ก็แต่สักพักนึงพยายามที่จะไปตามพิกัดที่นักปฏิบัติธรรมบอกก็ฝนตกนะคะก็ต้องถอนกำลังออกจากป่ากันก่อน
แต่ว่าติบอกกับเราแบบนี้ค่ะว่าตอนที่ชุดค้นหาจะถอนกำลังออกจากป่าเนี่ยนะมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
นายพิสิทธิ์ศรีบัวอ่อนเจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาเขียวเขาชมพู่
บอกว่าตอนที่เดินไปถึงโกรกกาแฟ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าได้กลิ่นเหม็นเน่านะคะ
คล้ายกับกลิ่นศพของคนคนตายหรือสัตว์ตายอะไรแบบนี้
ได้กลิ่นโชยมาแป๊บหนึ่งแล้วก็จางหายไป ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นวิญญาณตามมาหรือเปล่า
แต่ว่าเหมือนกับตามมาแต่ออกไปไม่ได้เพราะเจ้าป่าเจ้าเขาไม่อนุญาต
รวมถึงเรื่องที่ฝนตกลงมาตอนที่กำลังค้นหาค่ะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเจ้าที่เจ้าทางไม่อยากให้เจอตัวพรานเก่ง
เพราะว่าอาจจะยังทำพิธีไม่ถูกต้องก็เป็นในลักษณะของความเชื่อด้วยนะคะ
คือเมื่อวานเนี้ยก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงผู้ชายบอกว่าอยากกลับบ้านอยากกลับบ้านได้ยินเสียงในป่านะคะ
แต่สุดท้ายฝนตกหนักก็ต้องยกเลิกภารกิจไปก่อน
ก็ไม่รู้ว่าทำไมฝนถึงตกหนักแบบนี้

เจ้าป่าเจ้าเขาไม่อยากให้เจอพรานเก่งหรือเปล่า
แต่ก็ได้แต่ภาวนาว่าเชื่อว่าสามีน่าจะยังมีชีวิต
หรือถ้าเสียชีวิตไปแล้วก็อยากจะให้ปล่อยออกมา
อยากจะให้พบศพเพื่อนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนากัน วันนี้ก็ลงกันมาทุลักทุเลถ้าพูดถึงว่าเขาเสียชีวิตแล้วจริงๆก็น่าจะปล่อยเนาะ ไม่น่าจะปล่อยให้เหม็นอยู่บนเขาอะไรแบบนี้หรอก
เราก็ขอทุกวิถีทางนะทำทุกอย่างแล้วอะ ยังไงแม่ก็เชื่อว่ายังอยู่ในป่าแต่ก็แต่ชีวิตเนี่ยไม่รู้จะเหลือหรือเปล่าแล้วล่ะ แต่เขาก็มันเนี่ยเหมือนอย่างวันเนี้ยบางเอกู้ภัยบางทีมเขาบอกว่า ก็แดดดีอะไรดีแต่พอขึ้นไปถึงที่
ก็ให้จุดทูบจุดอะไรก็ฟ้ามาฝนมาเลยอะ
แม่ก็อยากบอกไม่ถูกว่า
ใจก็คิดไปถ้ามันออกไปอยู่ข้างนอกจริง
ก็ให้มันโทรมาบอกสักนิดนึงก็ยังดี
เพราะมันมันไม่ได้อยู่ในนี้แล้วจะเดิม

วันนี้เขาลำบากกันมากเลยเนี่ย ก็ยังรอนะคิดว่าไม่ได้ อะไรหมดก็ได้ร่างกลับมาก็ยังดี
แต่ทีมค้นหาบอกว่าจะต้องยุติปฏิบัติการ

เพราะว่าคือมันยังไม่มีอะไรคืบหน้า
ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมที่จะเชื่อมไปถึงว่า
พรานเก่งเสียชีวิตหรือยังอยู่ตรงไหนยังไงค่ะ
ครอบครัวบอกว่าถ้าทางเจ้าหน้าที่เขายุติการค้นหาชั่วคราว
เดี๋ยวครอบครัวก็จะต้องพยายามค้นหากันเองนะคะ
ก็หลายวันก็ยังไม่เจอนะฮะ